หายากมากมีแต่คนอยากได้

อ้วกหกกิโลกรัมเลยนะไม่เอาเหรอ ไม่เอาอะ
คุณราคามัน๑๐ล้านเลยนะ

อ้วกเนี่ยมันขายได้ราคาสิบล้านเลย

มันมีค่ามากจริงหน้าตาจะลักษณะแบบนี้ค่ะ

จนเหมือนกับคล้ายกับหินอ่อน
นายจำรัฐเทียนโชธวัยห้าสิบห้าปี
ชาวประมงบนเกาะพลวยที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
เขาไปเจอเขาบอกว่าอุ้ยก้อนนี้นะเจอตั้งแต่นู้นน่ะ
พายุปลาบึกอะสามมกราคม
ไปเจอไอ้ก้อนเนี่ยมันมาลอยเกยฝั่ง
ก็หยิบขึ้นมาตั้งเอาไว้ที่ชายหาดค่ะ

พอชาวบ้านเขารู้ข่าวกันนะมีสามคนมาบอก
แบ่งไปหน่อยได้ไหมแบ่งไปครึ่งกิโลกรัม

ตั้งแต่มกราตอนนี้นี่ประมาณสักเจ็ดแปดเดือนแล้ว

ลุงจำหลัดแกเลยเอาอ้วกวานก้อนนี้ออกมาอีกรอบนึง

ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราชธานีและคณะเนี่ย

เพราะลุงแกรู้มาว่าราคามันสูงนะ

ก็เจออ้วกวานเหมือนกันหนักตั้งสิบกิโลกรัม

อ้วกวานก้อนนั้นยี่สิบล้านบาท

ก็แปลว่ามันต้องได้สิบล้านบาทนะสิ

มันคือก้อนไขมันที่สะสมอยู่ใน

คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมมันถึงแพง
มันมีกลิ่นหอมนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เขาเอาไปใช้เป็นเหมือนหัวเชื้อทำน้ำหอม

มันไปทำสมุนไพรไปทำยาบำรุงได้

แก้วิงเวียนต่างนานานี่ไง